มาต่อกันที่สงกรานต์เดือดที่ปราจีนบุรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เขาให้เล่นไม่ได้ให้มาตีกันอยากจะสาดน้ำสนุกสนานสุดท้ายมาไล่ตีกัน
นี่คือเสียงของคนถ่ายคลิปที่เขามีการถ่ายเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นชุลมุนไล่ตีกันกลางงานวันไหลท่าประชุมของจังหวัดปราจีนบุรี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนาทีเกิดเหตุก่อนค่ะ
โอ้โห สาบานว่านี่ สงกรานต์ กับพื้นเลยอะพี่ก๊อฟ สลบไป เลยสลบไปเลย
ดูดิน็อกไปกับพื้นไปเลยโอ้โหเตะไม่ยั้งเลยอะ
ประเคนบาทากันแบบนี้เลยเหรอคะคือคนถ่ายคลิปเนี่ยเขามีการแบบโอ้โห
ถ่ายคลิปแล้วก็มีการบอกด้วยพี่ก๊อฟว่าแบบนานทีจะได้สนุกอะเนาะ
มันก็ไม่ควรเตะกันไหมล่ะ จะเล่นสงกรานต์เขาให้สาดน้ำเขาให้เล่นกัน
แต่สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นก็ยกพวกตีกันแบบนี้แหละค่ะเจ็บสาหัสไปสามรายนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวบ้านชาวช่องที่อยากจะเที่ยวกันแบบสนุกก็กร่นด่ากันไม่ยั้งเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนนี้ในงานสงกรานต์วันไหลท่าประชุมจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมซึ่งเป็นงานที่เทศบาลตะบนศรีมหาโพธิได้มีการจัดขึ้น
เขาอยากจะให้มาเล่นน้ำสงกรานสนุกสนานคลายเครียดกันนะคะ
แต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุชุลมุนกันวิวาดกันแบบนี้ ทีนี้ล่าสุดค่ะ
งานนี้เหมือนจะจบสวยแต่มันก็จบไม่สวยนะคะ
เพราะว่าพอตรวจสอบดูปรากฏว่าคุณผู้ชมรู้ไหม
สิ่งที่เขาเจอวัยรุ่นพกอาวุธเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดไม้หรืออะไรต่างๆ
มาไล่ตีไล่ทำร้ายกันแบบนี้นี่นี่คนเจ็บนอนอยู่กับพื้นแบบนี้เลยอะ
สภาพอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะส่วนต้นสายปลายเหตุที่มันปะทะเดือด
แล้วก็ตีกันชุลมุนขนาดนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่า
จังหวะที่เหมือนกับมีการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยนะมันก็มีการใช้อาวุธทำร้ายกัน
จะเห็นว่ามีการใช้ขวดเนี่ยตีคนเจ็บคนนึงด้วยนี่นี่
ดูนะคะคนเจ็บเสื้อสีขาวค่ะใช้ขวดตีเขาจนเขาล้มไปกับพื้น
ทีนี้ห่างไปสักสองเมตรค่ะก็มีการกรูรุมทำร้ายผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
จนเขาสลบคาเท้าแบบนี้เหมือนกันนะคะ ประชาชนคนแถวนั้นก็สุดท้ายก็ต้องเข้าไปห้ามกันละค่ะ
ไม่อยากจะให้มีถึงขั้นคนเจ็บคนตายมากกว่านี้นะคะ ส่วนคนเจ็บสาหัสสามคนคือนายพอพลวัยยี่สิบเอ็ดปี
นายสมิทวัยสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็นายสิทธิพงศ์วัยสี่สิบสองปีนะคะ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล อย่างไรก็ตามงานสงกรานต์แบบนี้
หลายคนเห็นแล้วก็เอือมเหมือนกันนะต้องมีการสั่งประกาศปิดงานด้วยทางหน่วยงานที่เขามีการจัดนะคะ

ไม่ชอบสนุกก็กลับบ้านไปครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมมาสนุก ผมไปเป็นธนาคารผมก็ไม่ผมก็ไม่เห็นมีเรื่องเลยผมก็ไม่เข้าใจ มีเรื่องก็กลับ
มีเรื่องกลับบ้านไปไปมีเรื่องกลับบ้านหมดไป มีเรื่องกลับบ้านให้หมด อ่านี่นะคะ ไหลท่าประชุมนะคะ ตีกันแล้วค่ะขณะนี้
จริงนะไล่กลับบ้านน่าจะไม่พอน่าจะไปขังเอาไว้ในห้องขังให้มันพ้นสงกรานต์
เดี๋ยวเราค่อยปล่อยออกมาดีกว่า เป็นการ แบบดัด นิสัยไปในตัวด้วยนั่นน่ะสิเดือดร้อน
เออนะคะหมดสนุกเลยค่ะงานนี้ทางเทศบาลก็ต้องมีประกาศหยุด
แล้วก็ปิดงานสงกรานแบบนี้ไล่กลับบ้านให้หมดเลยนะคะ
ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยหลังจากนี้ตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเดี๋ยวเชิญตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดหลักฐานในคลิปแล้วนะคะ
คงเห็นหน้าค่าตากันชัดเจน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ
สุดท้ายไอ้เหตุการณ์อย่างนี้มันก็มีเรื่องของสุรงสุราไปเกี่ยวข้องอะเนาะ นะฮะ น้ำเมา